ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับลำน้ำมูลเล็กเจอกับชนะเพชรคุณเอกชุมพรสุวัฒน์จารุมณี
เดินทางไปดูการฝึกซ้อมที่ค่ายเหมือนเช่นเคยติดตามได้จากรายงานครับ
นำคุณผู้ชมมาดูการฟิตซ้อมของชนะเพชรเก้าสิบเอ็ดรุ่งโรจน์ครับ
ไฟล์นี้จับพระสีเสื้อใหม่นะครับใช้นำแสงก่อสร้าง
ซึ่งเจ้าของสีเสื้ออย่างเสียหมอนเองก็มาดูแลการฟิตซ้อมคุมเข้มถึงที่เลยนะครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยราชานนท์ย่านสายไหมครับ
ไฟล์นี้ทีมงานบอกว่ากะว่าปิดบัญชียกที่สี่เลยนะครับ
กะใช้หมัดใช้ศอกแหลมเนี่ยอัดให้คู่ชกหงายท้อง

เขาเนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือ สดกว่ารูปร่างสูงยาวกว่า มีแข้งซ้ายอย่างเงี้ยครับ

ยกสี่นี่อะไรหนักที่ขนไปให้เขา

แล้วก็ยกสี่ว่าการรับเป็นยกสายแล้วก็สูงเล่นตายไว้นะครับว่าจะเอาชนะเนอะ
น็อกเพราะเจ้าตัวเนี่ยหมัดเนี่ยรุนแรงมากๆนะครับ
จนถึงศอกวงในก็แหลมคมเช่นกัน
ส่วนการฟิตซ้อมของลำน้ำมูลเล็กคู่ชกของเขาเป็นยังไงเนี่ย
ซ้อมอยู่กับเฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่นั่นกันครับ

ที่ผมก็คือกระแทกกระแทกขวาเตะซ้ายครับ

ครับเตะซ้ายครับผมเน้นตีนซ้ายครับ
ถ้าผมให้เฮียแจกแจงมันยกได้ไหมยกหนึ่งยกสองเอาไงก่อน
ก็ถามว่ามวยอย่างนี้ถามว่าเราเน้นหนึ่งสองก็เน้นถีบอะครับ
ถีบยับยับถีบยับยับครับผมเราเน้นยกสามอะครับ
ก็สร้างความรำคาญให้เข้าไปก่อนเล่นจังหวะเล่นฝีมือไปเรื่อย
ยกสามที่ว่าไปเร่งเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็ยกสามก็คือก็เน้นตีนซ้ายครับ
เน้นตีนซ้ายดันตีนซ้ายดันแล้วก็เตะแทงเข่า
และจับในครับเพราะเขาไม่ชอบเขาอยู่แล้ว
ไฟล์นี้เห็นมีเทรนเนอร์มวยสากลมาช่วยเทรนด้วย
มีหมัดครับเพราะมีเทรนเนอร์มาเทรนหมัดโดยเฉพาะเลยครับ
แสดงว่าไฟล์นี้จะเห็นแล้วน้ำมูลเล็กนี่เปลี่ยนโฉม
เป็นมวยที่ดุดันมากขึ้นแล้วก็กำปั้นนี่รับไปสู้
เอาดูนะครับไฟล์นี้ลำน้ำมูลเล็กทุกอย่างมีเหมือนเดิมเพิ่มเติม
คือหมัดนะครับอาจจะกดถึงร่วงได้จะชกเป็นคู่เอกนำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้ห้ามพลาดเลยนะครับบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นครับ ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี